ดูค่ะเรื่องนี้มันก็มีความสลับซับซ้อนนะ
เพราะว่าเราก็ตามข่าวกันมาแบบต่อเนื่องจริง
เล่าให้ฟังเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วกัน
เพราะเมื่อวานเป็นวันที่ทนายตั้มพาลูกความของตัวเอง
ก็คืออะไรนะเป็นฝั่งสามีคุณก๊อฟใช่ไหม
พาไปที่โรงพักเลย
เพื่อที่จะแจ้งความกลับทางฝั่งอดีตรองนายก

ฝั่งนั้นน่ะเขาแจ้งความเท็จให้การเท็จ อืม

หลักฐานอะไรรอฟังรอฟังด้วยหลักฐานอะไรอะ
หมวกขาวที่เซ็นเซอร์ที่เบลออยู่น่ะ

ก็ไปที่สอนอบางยี่ขัน
จะแจ้งความอดีตรองนายก

ข้อหาแจ้งความเท็จกับให้การเท็จเพราะอะไรล่ะ
ถ้าไปก่อนหน้านั้นอีกเนี่ย
ฝั่งอดีตรองนายกเนี่ย

แล้วก็พ่อแม่ของภรรยา

ฝั่งอดีตรองนายกบอกแบบนี้

เหมือนกับตอนแรกบอกว่าโสดไง
แล้วหลอกหลอกให้แต่งงาน

มารู้ทีหลังว่าผู้หญิงมีสามีแล้ว
แล้วทุกอย่างที่ทุ่มเทแล้วเปย์ไปล่ะ

ควักเงินไปเป็นสินสอด

ใช่ค่ะ รวมๆมูลค่าแล้วเนี่ย เออ

แต่ทีนี้เนี่ยทนายตั้มก็พูดถึงเรื่องนี้นะ

ถ้าเกิดว่ามีการมั่นมีการแต่งงาน
กันจริงอย่างที่อดีตรองนายกบอก
น่ะ ไหนหลักฐาน

เป็นคนดังเป็นคนใหญ่คนโตขนาดนี้

ทนายตั้มคงคิดแบบนี้หรือเปล่า

และอีกเรื่องหนึ่งพี่ไม่รู้จริงเหรอ

ผู้หญิงตัวย่อทอทงเนี่ยเขามีสามีอยู่

หลักฐานที่บอกว่าอดีตรองนายกจะรู้หรือว่าไม่รู้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ
แต่อย่างหนึ่งที่ทนายตั้มบอกมาทนายตั้มบอกว่าโอ้โห
เนี่ยพอทางฝั่งอดีตรองนายกเอ่ออดีตรองนายกรู้เนี่ย

อ้าวทำไมอดีตรองนายกรีบไปหย่ากับเมียที่คบกันมาเป็นสิบปีล่ะ
ครับ แล้วมันมีหลักฐานด้วยไงหลักฐานหนังสือหย่า
ลงวันที่เก้ามกราคมตอนแปดโมงกว่า
นี่แสดงว่าอำเภอเปิดพุ่งเข้าไปเลยนะ
ก็นี่ จำได้ไหมว่าวันที่เก้ามกราคมตอนสักประมาณเกือบสิบโมง
ทนายตั้ม เอาเรื่องนี้มาแฉ

ทางอดีตรองนายกไปหย่ากับเมียตัวเองอะ
ก่อนที่ทนายตั้มจะออกมาพูดเรื่องนี้ชั่วโมงนึง

ทนายตั้มตั้งข้อสังเกตไว้ไปหย่าเพื่อให้เหมือนเป็นโสด
พอเป็นโสดไม่มีภรรยาติดตัวอยู่แล้ว

แล้วมันผิดอะไรอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่แหละ

แบบที่ไปหย่าก็คือที่ว่าการอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ

อดีตรองนายกคนนี้เนี่ยนะครับ
ได้ใช้เล่ห์กล นะครับ
ในการที่จะให้ข้อข้อกฎหมายว่าจะขอคืนทรัพย์สินที่มีการไปมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โดยการทำตัวเองให้โสดได้มีการไปหย่ากัน
ก่อนที่ผมจะแถลงข่าวหนึ่งชั่วโมง
นี่แหละฮะเป็นเหตุที่ทนายตั้มตอกกลับนะ
ตอกกลับแบบจะปิดฝาโลงเลย

อดีตรองนายกทำตัวให้เป็นโสด

ขณะเดียวกันมีการพูดถึงเงินสามล้าน
อดีตรองนายกอ้างว่าได้ให้ฝ่ายหญิงไปซื้อคอนโด
ทนายตั้มบอกโอ๊ยเรื่องคอนโดเนี่ยชี้แจงได้ง่ายเลยตอบได้ง่ายเลย

เพราะว่าลูกความของผมคือคุณก๊อฟได้ให้ข้อมูลเหมือนกัน
บอกว่าคอนโดห้องนั้นคุณก๊อฟเขาซื้อมาตั้งแต่ปีหกสองแล้ว
ก่อนที่อดีตรองนายกจะมาคบหากับภรรยาของเขาอีก
เพราะอดีตรองนายกเพิ่งมาแอบคบหากับภรรยาของเขาเมื่อปีหกห้า
ฉะนั้นจะเอาเงินมาซื้อคอนโดตั้งแต่ปีหกสองได้ไง
ผมซื้อเองคุณก๊อฟบอกผมซื้อเอง
เป็นไปไม่ได้นะที่ภรรยาจะไปหลอกเอาเงินเขาเพื่อมาซื้อคอนโด
ส่วนทรัพย์สินต่างสินสอดเครื่องทองมั่นแล้วก็อะไรนะ
ของที่อดีตรองนายกซื้อให้เกือบ ยี่สิบ ล้านบาทที่เขาฟ้อง
แล้วก็ยกมาอ้างเนี่ยทนายตั้มบอกนี้ลอยลอยไปไหน

คือทนายตั้มก็บอกว่าเข้าใจแหละว่ามันก็มีการให้โดยเสน่หา
มันก็อาจจะมีการให้แต่ตัวเลขมันคงจะไม่ได้สูงขนาดนั้นมั้ง

แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องไปสู้กันด้วยข้อกฎหมายนะ

เพราะอีกฝั่งเขาฟ้องแล้วก็เรื่องราวมันไปถึงชั้นศาลแล้ว
แต่เอาจริงนะไอ้เรื่องที่บอกว่าทางฝั่งอดีตรองนายก

เอาตรงมีผัวแล้วไม่เคยรู้ถูกไหมคิดว่าเป็นโสด
แต่คุณให้ดูให้ดูแชทหน่อย
เพราะว่าแชทเนี่ยมันก็ถูกเปิดออกมาเหมือนกันค่ะ
เป็นแชทสุดสยิวที่ต้องเซ็นเซอร์เนี่ย
คือลักษณะเหมือนกับอธิบายแล้วกัน
ผู้หญิงถอดเสื้อผ้าแล้วก็ถ่ายรูป
แล้วก็ส่งมาให้ เออ ใช่แต่ ทีเนี้ย คือเนื้อหา เนื้อหา อ่าส่งให้ ให้อดีตรองนายกอะ ส่งให้ใครไม่รู้ อันนี้น้อยกันไม่รู้แล้วกัน เออ
กันค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าฝ่ายหญิงออกมาไม่ได้ ข้อความข้างบนก็คือคือบอกว่าพรุ่งนี้ได้กอดเมียแล้ว อ่านตามข้อความ
มาหาผัวกี่โมงไอ้สีขาวบนสุดนะฝั่งผู้หญิงตอบว่า
ผัวจ๋าพรุ่งนี้เมียขอเลื่อนไปก่อนนะจ๊ะ
แล้วก็เขียนว่าพี่ก๊อฟเขาป่วยไม่สบาย

แล้วหลังจากนั้นก็ส่งรูปตัวเองมาให้เป็นแบบเปลือย
หลังจากนั้นฝั่งข้อความตรงฝั่งสีขาวน่ะ
บอกว่าได้จ้ะเมียเอาไว้ที่สะดวกแล้วแล้วนัดกัน

ได้เห็นรูปตื๊ดเมียก็ชื่นใจแล้วจ้ะ
ก็เนี่ยรูปที่เซ็นเซอร์อยู่นั่นแหละค่ะ

ไว้พี่เขาหายแล้วเราค่อยนัดกันใหม่นะจ๊ะ

ให้ผัวหายคิดถึงไปพังๆก่อนจ้ะ ครับ
ทำไมต้องเอาแชทนี้มาสู้มาแก้เกมกันต่อ
ฝ่ายหญิงบอกแล้วว่าต้องดูแล

ใช่ งั้นแปลว่าอะไรล่ะ

ว่าผู้หญิงมีเจ้าของอยู่แล้ว

ต้องดูแต่ละฝ่ายเขาจะแก้เกมกันยังไงต่อนะฮะ

ใช่สิมันก็จะต้องเป็นมหากราบประมาณนึงเลยนะเนี่ย